เราไปดูเรื่องของการประมูลเสื้อกันบ้างนะครับ ซึ่งธีราทรบุญมาทันเนี่ยต้องการจะช่วยเหลือ
ยอดเนี่ยทะลุไปล่าสุดนะครับปิดไปแล้วเนี่ยน่าตกใจนะครับกับหลายคนที่เข้าไปช่วยเหลือ
แล้วดูสิครับยอดเงินมหาศาลมากนะครับ
ปิดตัวเลขสูงไว้ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ
ธีรทรครับแบ็คซ้ายทีมชาติไทยในวัยยี่สิบเก้าของ
ก็เขาเอาเสื้อที่เขาสวมใส่ในการพาทีมคว้าแชมป์เจลีกญี่ปุ่นออกมาประมูลครับ
ช่วยเหลือจ่าสิบเอกเสน่ห์พวงมณีศักดิ์อดีตสตาฟทีมชาติไทยที่ป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะที่สี่
ก็มีค่ารักษาที่สูงอยู่แล้วนะครับ
เริ่มประมูลไปสิบห้าธันวาคมแล้วจนถึงเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย

ซึ่งผู้ชนะการประมูลก็คือคุณพงศิรินะครับ

ผู้บริหารสโมสรลำพูนวอริเออร์โดยประมูลไปตัวเลขนะครับ
จบที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท
ซึ่งเป็นเงินที่ถือว่าสูงมาก

ที่อยากจะช่วยเหลือคนในสังคมฟุตบอลด้วยกันนะครับ
ซึ่งเงินทั้งหมดเนี่ยจะถูกโอนไปที่บัญชีของจ่าสิบเอกเสน่ห์โพมณีศักดิ์
แล้วล่าสุดเนี่ยเหมือนก็บอกว่าโอนไปเป็นที่เรียบร้อยด้วยแล้วนะครับ
ก็เป็นนักเตะใจบุญจริงนะครับธีรทรทำกิจกรรมดีเพื่อสังคมแบบนี้ครับ
ไปดูเรื่องของการจับสลากโค้กครับกันบ้างครับในรอบแปดทีมสุดท้ายครับ
โดยมีนายทงชัยสิริธรผู้อำนวยการกิจกรรมสังคมและสื่อสารองค์กร
ตัวแทนบริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัดแล้วก็นายนัทธนนตรายพิริยะนะครับ
อำนวยการฝ่ายในการกีฬาและฝ่ายออกอากาศของไทยรัฐทีวี
แถลงข่าวในการจับสลากประกบคู่นะครับฟุตบอลเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครับ
โค้กครับครั้งที่ยี่สิบเอ็ดในรอบแปดทีมสุดท้ายที่ผ่านการคัดเลือกจากทั่วประเทศ
ในนัดแรกวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ส่วนนัดที่สองนะครับแข่งขันวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมครับ
ส่วนอาสัมชันยูไนเต็ดพบกับอาร์มี่ยูไนเต็ดที่เคลียร์เมืองทองยูไนเต็ด
รองแชมป์เก่าตกรอบไปนะครับในรอบชิงแชมป์กรุงเทพมหานคร
ไปดูต่อที่ชนบุรีนะครับพบกับหนองบัวพิชยะแล้วก็คาเดนซ่าสตูนยูไนเต็ด
จะพบกับชัยนาธฮอนบิลครับผู้ชนะก็จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ
แข่งขันแบบเย่าเยือนวันที่ สิบสอง และ สิบเก้า กุมภาพันธ์
ถ่ายแล้วสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ซึ่งทีมแชมป์เนี่ยก็จะรับเงินรางวัล หนึ่ง ล้านบาท
แล้วก็มีทริปพิเศษนะครับไปเยือนถิ่นแอนฟิลด์ของสโมสรลิเวอร์พูลที่ประเทศอังกฤษเลยครับ